เรื่องของทนายตั้มนะคะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกันหน่อยเนี่ยนะคะ

เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะคะประกันตัวออกไปในกรณีเบิกความเท็จ
คดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับนางสาวเอมเรียจาขอบนี่นะคะ
เมื่อคืนค่ะมาอีกแล้วมีอีกหนึ่งคดีเกิดขึ้น
ซึ่งเจ้าตัวรู้ว่าจะมีการออกหมายจับเจ้าตัวไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เอาเดี๋ยวคดีนี้มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังแต่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกแล้วเนี่ยนะคะ
ย้อนไปวันอังคารค่ะทนายตั้มได้รับการประกันตัว
กรณีข้อหาร่วมกันนำสืบแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ
เบิกความเท็จต่อศาลมีนบุรีในคดีที่นางสาวเอมิเรียจาคอบ
มีรายงานว่าจากการสอบสวนทนายตั้มก่อนได้รับการประกันตัว
หมายถึงวันอังคารที่เกี่ยวข้องกับคดีของเอมี่เนี่ยนะคะ
ทนายตั้มให้การว่าเอกสารต่างที่ถูกกล่าวหา
ว่าเป็นหลักฐานเท็จนั้น

เรื่องต้นนะคะยังไม่พบว่าเอมี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้
และจากการตรวจสอบทีมข่าวพบว่าเอมมี่ตอนนี้อยู่ที่ฮอนแลนด์
และไปอยู่ฮอนแลนด์กับคุณพ่อตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วก็ยังไม่มีกำหนดเดินทางกลับไทยด้วยซ้ำ
คดีนี้ที่เกิดขึ้นวันอังคารก็นึกว่ามันจะจบไปละ
และทนายตั้มก็เตรียมหลักฐานต่างๆสู้กันต่อในชั้นศาล ให้หมดค่ะ

ทนายตั้ม สืบทราบมาว่าจะมีการออกหมายจับตัวเอง
เป็นหมายจับจากสพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ทนายตั้มมาเลยค่ะสามทุ่มมาแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการมอบตัวก่อนเลย
ทีมข่าวตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่านี่เป็นการออกหมายจับข้อหาเดียวกัน
คดีของเอมมี่คือร่วมกันนำสืบแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ
เบิกความเท็จต่อสารสมุทรสาคร
มันเป็นคดีเดียวกันแต่ส่วนย่อยของคนที่เกี่ยวข้องมันต่างกัน
มันต่างพื้นที่กันก็เลยจะต้องออกหมายจับในสองพื้นที่ด้วยกันนี่นะคะ
เอาเบื้องต้นคดีเป็นแบบนี้ค่ะมีรายงานว่ามีผู้เกี่ยวข้องสี่คน
คือแม่ของผู้ชายที่มีชื่อว่าออย ออยเนี่ยถูกจับคดียาเสพติดเป็นผู้ต้องหาในเรือนจำ
แม่ของออยว่าจ้างทนายตั้มให้เป็นทนายความให้กับลูกชายต่อสู้คดี
มีตำรวจหนึ่งนายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะครูปีชาไข้ครวนเอ๊ะมายังไง

ชื่อไม่ค่อยดังเลยหน้าไม่คุ้นเลย
ครูปีชาใคร่ครวญค่ะเมื่อวานนี้ไปกองบังคับการปราบปราม
เพื่อติดตามคดีที่ตัวเองเคยร้องเรียนเอาไว้
ย่อมได้รับผลกรรมแบบนั้นคุณครูว่าแบบนี้เอาฟังเสียงคุณครูหน่อยค่ะ
ก็อันนั้นเป็นส่วนของเขาครับแต่ทุกอย่างนะครับ
อย่างที่องค์พระสมมาสมพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่า
กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกและย่อมเป็นไปตามกรรม
ใครทำยังไงก็ได้รับกรรมอย่างนั้นนะครับ
วันนี้เรามาส่วนของผมครับจริงแล้วเรา
กับผมกับทนายเนี่ยแพลนงานมาตั้งนานแล้วนะครับ
ทำหนังสือว่าจะมาขอติดตามผลการร้องเรียน
และร้องทุกข์กล่าวโทษของบุคคลที่เรา
ได้กล่าวไว้ว่าบุคคลกลุ่มนี้
เป็นบุคคลที่นำเอกสารในสำนวนของกองปราบ
ผมเชื่อว่าความจริงก็คือความจริงนะครับ

หวยเป็นของผมอย่างแน่นอนครับ มาได้ช่วงเวลาพอดีเลยอะเราอยากได้ยินเสียงพอดีก็ได้ฟังพอดีเลย เออส่วนทนายตั้มเนี่ยนะคะคดีที่บอกว่าถูกออกหมายจับที่สภ.รู้งานนะ กระทุ่มแบนตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าว่ามันจะเป็นอย่าง